ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคหนึ่ง
บูรณาการร่วมกับทัพเรือภาคที่หนึ่ง
ดำเนินการตรวจสอบและจับกลุ่มเรือประมงดัดแปลง

บริเวณปากน้ำประแสจังหวัดระยอง

นำไปสู่การตรวจสอบและจับกลุ่มเรือชื่อ

มีไตเรือรวมลูกเรือจำนวนห้าราย
บริเวณปากน้ำประแสจังหวัดระยอง
ในเบื้องต้นมีการลักลอบขนน้ำมันผิดกฎหมาย
ขึ้นสู่บกและสอบสวนเบื้องต้นให้การรับสารภาพ
พร้อมของกลางน้ำมันที่ไม่ผ่านกระบวนการศุลกากร
จำนวน หนึ่งแสนสามหมื่น ลิตรโดยได้ดำเนินการควบคุมเรือ

ไปยังท่าเรือกองบัญชาการกองเรือยุทธการกลางอ่าว
เพื่อดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป